ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
ผัวยิงเมียค่ะเรื่องของเรื่องเนี่ย
ผัวเนี่ยไปมีกิ๊กใหม่นะคะก็เลยพยายามที่จะไล่เมียเนี่ย
ออกจากบ้านทีนี้เนี่ยแม่ผัวก็บอกว่าอย่าไปเลย
ช่วยกันทำมาหากินก็คือเขาทำนา
ปรากฏว่าผัวค่ะก็พยายามไล่เมียอีก
สุดท้ายวันนี้นะคะวิธีการไล่คือยิงค่ะ
จนสุดท้ายเมียได้รับบาดเจ็บนะคะ
แต่ก็ยังให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเราได้นะคะ
เหตุการณ์เกิดช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
หลังเกิดเหตุแล้วตำรวจโรงพักเมืองอุดรธานี

จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณห้องนอนใต้ถุนบ้าน
ไปพบเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหเยอะเลยนะอาวุธ

อาวุธปืนสั้นไทยประดิษฐ์สองกระบอก

นอกจากนี้ค่ะบนห้องนอนในบ้านเนี่ย
ไปพบปืนแก๊ปยาวหนึ่งกระบอก

ตำรวจเขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน

คนเจ็บชื่อว่านางสาวหนูประคอง
ศรีสร้อยพร้าวอายุสี่สิบเอ็ดปี

เข้าบริเวณต้นขาซ้ายสามนัด

กระสุนฝังในแต่ยังให้การกับเราได้นะคะ

พวงกัญญาอายุสามสิบแปดปี

มาอยู่กินฉันสามีภรรยากับนายเทพสุพรรณ
ก็คือมือยิงได้สักประมาณสองปีแล้ว

แล้วก็กับแม่สามีรวมสามคน
ระยะแรกก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ

ก่อนเกิดเหตุประมาณหนึ่งสัปดาห์

ซึ่งก็อยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงกัน
สามีมักจะแอบไปหากิ๊กเป็นประจำ

ก็จะเอากิ๊กมาเที่ยวที่บ้านด้วย

มักจะหาเรื่องชวนทะเลาะกับเธอเป็นประจำ
และพยายามขับไล่สายส่งเธอเป็นประจำ

และช่วยกันทำมาหากินก็คือช่วยกันทำนา
เพราะพ่อสามีเพิ่งเสียไปได้ประมาณสามเดือน

แม่สามีลงไปทำนา
ส่วนตัวเธอเองและสามีก็เตรียมตัวไปทำงาน

แต่ปรากฏว่านายเทพสุพรรณนะคะ
กลับมาไล่อีกไล่ให้เธอออกจากบ้าน

เขาก็ไปเลยก็คือไปอยู่กับกิ๊กก็ไปประมาณนี้นะคะ

หนีไป ตัวเธอเองเนี่ยตอนนั้น

ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะตำรวจติดตามตัว

นาอุดมตำบลดอนศกหาย
อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ซึ่งจุดนี้เป็นบ้านของกิ๊กใหม่
แต่ก็ไม่พบคนยิงนะคะ
ชาวบ้านแจ้งว่านายเทพสุพรรณเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็พากิ๊กเนี่ย

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะพยายามติดตามตัว
นายเทพสุพรรณมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดค่ะ